เพราะว่าเคยเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มคอมมิวนิสต์
โดยเฉพาะในช่วงที่รัฐบาลปราบรามอย่างหนักนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มคอมมิวนิสต์เขาก็แยกย้ายกันค่ะ

มันก็เลยเป็นที่มาของภูบรรทัศน์ปฏิวัติ
อยากพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษ
ค่ะ ธงแห่งทัพสะบัดปลิวเหนือทิวเขาบรรทัด เรานักรบปฏิวัติยืนตระหง่าน ยืนหยัดสู้ทำสงครามอันยาว
งาน เสียสละกล้าหาญไม่สถานของไทย ไม่กลัวยากลำบากไม่กลัวเกรงความตายรุกหน้าไป
นี่คือบทเพลงภูมิทัศน์ปฏิวัติ
แห่งทิวเขาบรรทัศน์ตำนานการต่อสู้ของกลุ่มคอมมิวนิสต์

ในพื้นที่สามจังหวัดตรังพัทลุงและสตูล
ดังคำกล่าวขานที่ว่าเรานักรบปฏิวัติแห่งทิวเขาบรรทัด

ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ครั้งเปลวไฟสงครามประชาชนยังลุกโชนทั่วภาคใต้

เสียงปืนแตกครั้งแรกที่บ้านควนปรง

แนวร่วมคอมมิวนิสต์ใช้ปืนยิงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเพื่อแย่งชิงปืน

รัฐบาลส่งกำลังตำรวจและทหาร
ตั้งฐานปฏิบัติการในหมู่บ้านใกล้เทือกเขาบรรทัด
หมายจะปราบคอมมิวนิสต์ให้สิ้นซาก

กลุ่มคอมมิวนิสต์ขึ้นไปตั้งฐานทัพในบ้านตระ
ก่อนจะมีคนไปพบร่องรอยการทำเรือกสวนไร่นา
แม้กระทั่งการสร้างเขื่อนและเครื่องปั่นไฟใช้ในฐานทัพ

คอมมิวนิสต์เริ่มทยอยออกจากมาตรา

และชาวบ้านก็กลับเข้าไปใช้ชีวิตตามปกติ

ในความทรงจำแห่งการต่อสู้ของประชาชนถูกพูดถึงอีกครั้ง

เสียแป้งนานดหรือนายชวลิตทองด้วง
นักโทษหลบหนีคดีขึ้นไปกบดานบนเทือกเขาแห่งนี้
จนเกิดปฏิบัติการปิดป่าไล่ล่า

ด้วยสภาพผืนป่าเทือกเขาบรรทัดที่มีความสลับซับซ้อนยากเข้าถึง
จึงกลายเป็นชุมชนไปโดยปริยายในอดีต

สิ่งเร้นลับที่แม้แต่คนในพื้นที่ยังสะพรึง
ผู้ใหญ่แจ้งหรือนายแจ้งแสงกุลอดีตทหารพราน
ที่เคยต่อสู้กับกลุ่มคอมมิวนิสต์ในอดีตเล่าว่า
ชุมชนบ้านตระเคยเป็นแหล่งกบดานของมหาจันทร์

เรียกได้ว่าเป็นชุมชนของขุนโจร
เนื่องจากภูมิประเทศเอื้อต่อการตั้งค่ายสู้รบ
ชาวบ้านในพื้นที่มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่เป็นอย่างดี

เคยร่วมต่อสู้กับกลุ่มคอมมิวนิสต์ที่ช่ำชองเส้นทางเป็นอย่างดี คือแต่ก่อนเนี่ย ครั้งมหาจันทร์ นะเป็นมหาจันทร์นี่เป็นขุนโจร ขุนโจรนี่ชอบมาอยู่ที่บ้านตราเพราะบ้านตราเนี่ย
มากแล้วจะเป็นปกกเก่าทั้งนั้น คือปกกเก่านี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ที่นั้นเป็นฐานปฏิบัติการของปกกเก่ามาแต่ก่อน นะเป็นสนามรบมาแต่ก่อน ขณะที่เอียดเซ้งเอียดอดีตขุนโจรชื่อดังภาคใต้
เล่าถึงชีวิตตอนหลบหนีการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัด
เนื่องจากมีพื้นที่กว่า เจ็ดแสนไร่

แต่สุดท้ายอดีตขุนโจรเลือกที่จะยอมมอบตัว
เพราะเราสามารถเป็นโจรกลับใจได้
อย่างลุงหลบหนีอยู่นี่มีมีเฮลิคอปเตอร์ประชาสัมพันธ์เอียดติ้งเอียดออกมอบตัวเถิดเราให้อภัยอย่างเนี้ยเรารับรองความปลอดภัย
เพียงแต่ว่าบินสังกัดอย่างนี้เราก็มันไม่รู้หรอกมีแต่หลบอย่างเดียวเพราะในในเทือกเขาบรรทัดมันมันกว้าง
คนถ้าจะตายนะผมว่าโดยสำนึกด้วยความจริง

เทือกเขาบรรทัดอยู่ปลายด้ามขวานตอนล่าง
เป็นเทือกเขาขนาดใหญ่มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดแสน
เก้าหมื่น ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัดประกอบด้วย
พัทลุง ตรัง สตูล และสงขลา
บ้านขวนไม้ดำอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างตะมนตะโหมดจังหวัดพัทลุง
บ้านราวปาอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล
ภูผาเพชรอำเภอมะนังจังหวัดสตูล
หมู่บ้านตระถือเป็นตำนานเมืองลับแลเทือกเขาบรรทัด
เคยเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มคอมมิวนิสต์เสียแป้งเอง
เป็นคนพัทลุงที่มีความชำนาญเส้นทางและมีพรรคพวกคอยช่วยเหลือ
จึงไม่แปลกใจว่าทำไมเสียแป้งยังรอดพ้นการไล่ล่าจนถึงทุกวันนี้